คุณผู้ชมฮะดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ
แม้ว่าสุขภาพท่านท่านคิดว่าสุขภาพดีแล้วไปออกกำลังกายแล้ว
แต่อาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนที่ผู้ชายคนนี้เป็นนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
แต่พอเดินกลับนี่แหละครับเหมือนหน้ามืดล้มหงายหลัง
หัวฟาดพื้นทันทีเลยนะคุณนะ ชั่วอึดใจหนึ่งผู้หญิงที่กวาดพื้นอยู่ไม่ไกลใช่ค่ะ
ก็เดินมาดูแล้วตะโกนเรียกเสียงดังจนผู้ชายรู้สึกตัวและขยับตัวได้อีกครั้งหนึ่ง
คุณดูสิตอนแรกเดินไปท่าทางเขาก็ดูตัวใหญ่บึกบึนเหมือนกันนะ
คุณแต่จังหวะนี้มีเหมือนกับจะเริ่มเซแล้วนะ แล้วพอก้มไปที่ก๊อกน้ำคือคือแป๊บเดียวอะ ใช่ฮะ
แล้วเดินกลับมาในจังหวะนี้เหมือนจะไม่ไหวแล้วยืนนิ่งยืนนิ่ง

หลายคนดูคลิปนี้แล้วสงสัยนะครับว่า
เนี่ยเกิดอะไรขึ้น

ผู้ชายในคลิปมาชี้แจงแบบนี้ครับว่าผู้หญิงที่เห็นคือคุณแม่
แต่แม่ท่านก็มีปัญหาข้อเข่าท่านขาไม่ดีท่านลงนั่งยองช่วยเหลือลูกไม่ได้
แต่ทีนี้แม่ได้แต่ตะโกนยืนตะโกนตะโกนแบบนี้เรียกลูกเสียงดังจนลูกรู้สึกตัว
นั่นก็ถือว่าเป็นการช่วยแล้วนะฮะผู้ชายที่ ลงคลิปนี้ไว้นะ
แล้วก็เอามาเตือนให้คนอื่นเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับเขาเองนะครับ
ก็คือ คุณ เอ็กซ์ นะฮะคุณ เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะคุณ เอ็กซ์ เนี่ยคือบาดเจ็บมีอาการศีรษะแตกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยดีแล้วหมอได้ตรวจเช็คสมองแล้วก็หัวใจปกติดีนะครับ
แม้ว่าคุณเอ็กซ์จะเป็นโรคหัวใจอยู่เหมือนโรคหัวใจอยู่แล้วนะ
แต่อาการวูบที่เกิดจากอาการขาดน้ำเพราะว่าเพิ่งจะหายจากโควิด สิบเก้า
แล้วก็มาออกกำลังกายหนักอันนี้สำคัญเลยนะครับ
ออกกำลังกายหนักแล้วก็เสียเหงื่อมากแต่ว่าดื่มน้ำน้อย
น่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดอาการหน้ามืดวูบนะครับ
คือคุณอ้อซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยก็บอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ทางคอมเมนต์นะ
พร้อมกับขออย่าทัวร์ลงคุณแม่เลยเพราะว่าคุณแม่ท่านมีปัญหาข้อเข่าจริง
ท่านได้แต่ตะโกนเรียกตะโกนเรียกช่วยเหลือนะฮะ
แล้วก็ท่านไม่สามารถที่จะลงไปดึงลูกชายขึ้นมาได้คุณ
แล้วก็ตอนนี้คุณเอ็กซก็ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้แล้วนะครับ